วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับความสวยความงามมาคุยกันค่ะ
โดยเฉพาะคนที่อยากจะหน้าดูเด็กเหมือนกับเด็กวัยรุ่น

ได้คุยกับคุณหมอลินที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
มีเทคนิคดีๆ จะมาแนะนำเรื่องการทำให้หน้าดูเด็กลง

ฮัลโหล อยู่กับคุณหมอแล้ว สวัสดีค่ะคุณหมอหลี

คุณหมอหลินจะเป็นคนที่จะมาช่วยแนะนำเทคนิค
อยากจะ อยากจะ ดูเด็กอยากจะ สวยตลอดเวลาทำอย่างไร บ้างใช่ไหมคะอ๋อ
การดูแลสุขภาพทั่วไปทำให้เราดูเด็กอยู่แล้ว
ทานอาหารสุขภาพ การออกกำลังกายสม่ำเสม
นอนพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ผิวหน้าผิวพรรณ
ก็ใช้ปกติครีมบำรุงอยู่แล้ว ค่ะ

ตาเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่บ่งบอกอายุพอสมควร
อาจจะเป็นเพราะว่าตาเนี่ยมันมันแสดงอารมณ์เยอะด้วยไหม

ผู้หญิงที่แต่งหน้าอย่างพิชชี่เงี้ยแต่งหน้าทุกวันใช่

บางคนติดสติกเกอร์ ติดเทป เป็น เวลานานๆ ค่ะ
จะมีอาการแพ้ตรงบริเวณเปลือกตา อืม
มันก็จะทำให้ผิวหนังดูไม่เรียบ ดูมีริ้วรอย

เป็นจุดที่เราต้องดูแลมาก เป็นพิเศษ ค่ะ
ที่เราทำได้กันง่ายๆประจำอยู่แล้ว

ต้องกำจัดพฤติกรรมที่เราถูกขยี้ตาบ่อยๆ
ถ้าสมมติว่า eye cream มัน เออทำยังไง เอาไม่อยู่แล้ว
ได้ มั่งคะไม่อยู่แล้วเนาะการทำศัลยกรรมเปลือกตาเนี่ย
จะช่วยทำให้ใบหน้าเราอะดูเด็กลง ปกติเนี่ย ค่ะ
บางคนเนี่ยพอเราอายุมากขึ้น เราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะค่ะ
เมื่อก่อนตาเราก็สวยทำไม อายุมากขึ้นแล้วมันเริ่มดูมีอายุ
ก็อายุเนี่ยแหละค่ะที่เป็นตัวทำให้ความหย่อนคล้อย
บางคนดูแลดีๆก็ช้าหน่อย บางคนถ้ามีพฤติกรรมอย่างที่บอกไป
ก็คือมันก็จะดูหย่อนคล้อยที่เร็ว บางคนก็เป็นลักษณะของกรรมพันธุ์เป็นอยู่แล้ว
มีดวงตาที่หนังตาเยอะ ตาที่ดูปรือๆอายุมากขึ้นเนี่ย
บางทีมีชั้นตาอยู่แล้ว แต่ว่าตาก็จะดูเหมือนปลื้นๆหน่อย

หลักๆก็คือเราก็ต้องอิงกลับไปว่าทำให้เป็นลักษณะตาของเด็กเป็นยังไงนะคะ
อย่างแรกก็คือถ้าเมื่อเราอายุที่มากขึ้นเนี่ยแล้วมีการได้เก็บตัดหนังตาส่วน เกินเนี่ยออกไป ค่ะ
แบบพอดีเนี่ยจะช่วยให้หนังตาน้อยลง มันก็จะทำให้ดูเด็กลง
ข้อที่สองก็คือเรื่องของการปรับให้ตาไม่ปรือ อันนี้สำคัญ

การปรับกล้ามเนื้อตาเนี่ยไม่ใช่การทำตาสองชั้นอย่างเดียว
จะเป็นการเปิดให้ตาเนี่ยโตขึ้นเล็กน้อย เห็นตาดำมากขึ้น
เวลาลืมตาแล้วเราไม่ต้องเลิกหน้าผากช่วย ทีนี้แต่ละคนมาเนี่ย
ทำเหมือนกันหมดเลยไหมคะคุณหมอ ไม่เหมือนไม่เหมือน
ทีนี้คุณหมออยากรู้มากเลยแบบมันมีเคสยากเคสง่ายไหมคะ
ตาที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่ตาธรรมชาติไม่เคยผ่าตัดมาก่อนเนี่ยตา ธรรมชาติ
ก็จะถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายกว่า แต่กรณีที่ยากเนี่ย
จะเป็นเคสที่ได้ผ่าตัดมาแล้ว พอดีเลยวันนี้มีหมอมีเคสนัดผ่าตัดพอดีนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
คุณแอนนี่มาปรึกษาเรื่องของแก้ตานะคะ คือเคยทำตามาก่อนแล้วนะคะ
แต่ว่ามีปัญหาก็เลยเข้ามาปรึกษา
เดิมแล้วเป็นคนที่ตาสองชั้นหลบใน แล้วก็มีความตาไม่เท่ากัน
ซึ่งทุกคนก็เป็นแต่เรารู้สึกว่าเออถ้าแบบมีชั้นที่ชัดขึ้นกว่านี้
แล้วก็ตาที่เท่ากันกว่านี้ก็คือจะเป็นที่พอใจ
เราก็เลยไปทำตารอบแรกค่ะ
พอทำรอบแรกเสร็จมันก็ดูแบบไม่เป็นในแบบที่เราอยากได้
แล้วก็ไปแก้ไขอีกรอบนึง หลังจากผ่านการทำสองชั้นสองรอบ
มันก็เลยดูแบบไม่เท่ากันชัดขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ
ถ้าเกิดมองกันตกๆเนี่ยจริงๆเป็นคนพื้นฐานตาแบบสวยอยู่แล้ว
แต่ว่ามันจะไม่เท่ากันก็คือตาข้างขวาเนี่ยจะดูโตปกตินะคะเนาะ
ส่วนตาข้างซ้ายเนี่ยจะเล็กกว่าตาข้างขวาเล็กน้อย
คิ้วซ้ายจะดูยกนิดหน่อยเวลาลืมตา แล้วก็ทำให้เห็นชั้นตาบริเวณข้างซ้ายเนี่ยใหญ่กว่า
การแก้ไขเนี่ยหนึ่งก็คือเราก็ต้องทำการเย็บชั้นตาข้างขวาเนี่ยขึ้นมาใหม่
ส่วนข้างซ้ายเนี่ยถ้าเรา ทำตาสองชั้นอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะได้ชั้นตาที่ดูไม่เท่ากัน
เพราะว่าตาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรับกล้ามเนื้อตาให้ตาเนี่ยโตขึ้นเล็กน้อย
ล้เคียงกับข้างขวา พอเราทำชั้นตามันก็จะดูใกล้เคียงกันมากขึ้น
โอ้โหคุณหมอวันนี้ความรู้แน่นมาก มีหลาย ๆ เรื่องที่ไม่เคยรู้มาก่อน แล้วก็รู้วันนี้นี่แหละ

ใครที่อยากจะเข้ามาปรึกษาคุณหมอก็สามารถมาได้ที่ อินสคลินิก นะคะ
หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดก็ได้ที่ Facebook Ins Clinic จะมีคำปรึกษาดีๆ
สำหรับคนที่อยากจะหน้าเด็กเก็บความเป็นวัยรุ่นไว้กับเรา
แต่วันนี้ต้องส่งคุณหมอไปทำงานต่อแล้ว